จะทำตามจุดประสงค์ที่เขาต้องการให้ปลดล็อก

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ประชุมกับตำรวจนครบานตำรวจปราบรามยาเสพติดด้วย
แล้วคอนเฟอร์เนส์ไปยังโรงพัก แปดสิบแปด แห่งในพื้นที่กรุงเทพ
เพื่อสร้างความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการบังคับใช้กฎหมาย
ปลดล็อกกัญชากัญชงออกจากบัญชียาเสพติด
แต่ตอนนี้มันมีช่องว่างอยู่เพราะว่ากฎหมายหลักเกี่ยวกับเรื่องนี้
ยังอยู่ในขั้นตอนของสภา ผบตรระบุว่าแม้จะมีการปลดล็อกกัญชา
จากยาเสพติดแต่ก็สามารถใช้กฎหมายอื่นควบคุมกำกับดูแลได้
มาตั้งแผงขายริมทางเท้าหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่
โดยไม่รับอนุญาตอันนี้ก็ผิดนะฮะ
พรบรักษาความสะอาดด้วยนะครับถ้าทางเท้านะครับ
หรือจะเอาเรื่องยุโยงส่งเสริมให้เกิดอันตรายก็ได้

นี่นะฮะเอาฟังพบตรหน่อยนะครับ
คำนึงถึงความสงบสุขเรียบร้อยในภาพรวมนะครับท่านสุ่มเสี่ยงหลายเรื่องนะครับมันไม่ใช่แปลว่าเราไม่มีอำนาจดำเนินการทาง
หมายกับท่านเพียงแต่ว่าเราต้อง ทำให้เกิดความชัดเจนเป็นเรื่องข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจำหน่ายเนี่ย โดยไม่มีใบอนุญาตก็ดีการแปรรูป
ก็ดีนะครับหรือการฝ่าฝืนประกาศต่างๆก็ดีนะครับมันเป็นเรื่องที่ โดยสามัญสำนึกเนี่ยมันก็ไม่ควรไม่ไม่มันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
บอกว่าหลังจากนี้นะครับถ้ามีร้านไหนที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพืชกัญชา
ตำรวจจะขอเข้าไปตรวจสอบ ถ้าอย่างนี้ผิดเรื่องทางเท้า ค่ะ
ใช่ไหมฮะพรบความสะอาดถ้าใครมาสูบแถวนี้ก็เดือดร้อนรำคาญได้
แต่ถ้าเป็นร้านนะ จะเข้าไปดูไปตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์กัญชานั้น
มียาเสพติดชนิดอื่นผสมหรือเปล่า อ่าถ้าไปแอบผสมกับยาเสพติดชนิดอื่น ค่ะ
หรือว่าสารสกัดมันเกินกว่าที่กำหนดสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาเนี่ย
อันนี้ก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายที่จะเอาผิดกันได้นะครับ ค่ะ